มาดูเรื่องที่ก็เกี่ยวเนื่องกับทางการเมืองแหละ
แต่มันเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา

ป้าอายุทยาเป็นฉายา
คือเขาออกมาทำกิจกรรมคัดค้านการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกล
แต่ก็มีแม่ค้าในตลาดเจ้าพรมออกมาต่อต้าน

ต่อต้านป้ายุธยานี่แหละไปดูครับ
สถาบันอย่างเดียว เพราะหนูว่าเลือกเสียงข้างมากมาป้าต้องให้สิทธิ์คนที่เขาได้เสียงข้างมาก อ้าวแล้วแล้วแล้วฉันว่า
ฉันว่าอะไรไหมเนี่ยว่าอะไรไหม แล้วฉันว่าอะไรล่ะ ทำไมจะไม่ว่า ว่าอะไรฉันอ่านมาตราร้อยสิบสองเออฉันมาตราร้อยสิบสองฉันถูกไหมมาตราร้อยสิบสอง หนูก็รักสถาบันเหมือนกัน ไปเลยไปคนละส่วนไป คนละส่วน
นี่มันเกิดเหตุการณ์ที่หน้าตลาดเจ้าพรมอายุทยา

นะครับคุณผู้ชมบรรยากาศเป็นแบบนี้
นางกรยานีจูปรางนะครับหรือว่าป้าอายุทยา
พร้อมด้วยกลุ่มปกป้องสถาบัน

นี่คือเห็นป้ายนะป้ายที่เขียนด้วยสีเหลือง

แต่ป้ายที่เขียนด้วยสีน้ำเงินเมื่อกี้

คัดค้านมาตรา ร้อยสิบเจ็ด
คือถ้าเจตนารมณ์ของเขาน่าจะหมายถึงคัดค้านการแก้ไขมาตรา ร้อย สิบสอง คือเขาละ
ในฐานที่กลุ่มเขาเข้าใจแบบนี้

การจัดกิจกรรมของกลุ่มปกป้องสถาบัน

ทำให้การมีการโต้เถียงกันเกือบทะเลาะวิวาดกัน

ชาวอายุทยาหรือชาวยุธยา

แต่เพิ่งจะเลือกตั้งเสร็จพักการเมืองที่ชนะ
เลือกตั้งเนี่ยกำลังจัดตั้งรัฐบาลออกมาเคลื่อนไหว
กันแบบนี้ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย

ขณะที่ป้าอายุทยานะครับ

พวกเขาทุกคนยอมรับได้ที่พักเก้าไกล

ด้วยเสียงจากประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง
และเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

แล้วก็อาจนำไปสู่การยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

ขณะนี้ขณะนี้นะครับ

แต่หากในอนาคตเริ่มมีการแก้ไขมาตรา

คุณผู้ชมทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันด้วยวาจานะครับ
ก็มีการตีปี๊บตีเคาะถาด
อะไรกันแบบนี้ตำรวจก็คอยดูแลความสงบอยู่

ผ่านไปสักยี่สิบนาทีก็แยกย้ายกันไป